ของอุบัติเหตุกันบ้างครับเกิดขึ้นก็แทบทุกวันอยู่แล้วนะครับ
มีรถเก่งคันหนึ่งไปยูเทิร์นแล้วก็ไปตัดหน้ารถกระบะคันหนึ่งที่ขับมาทางตรง
พุ่งชนกันเต็มที่จนกระเด็นตกไปข้างทางครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมดูนาทีนี้นะครับรถเก๋งกำลังจะยูเทิร์นแล้ว
รถเก๋งสีแดงเนี่ยนะฮะนี่ครับนี่เลย มาเต็มที่เลยฮะกระบะนะครับ กลางลำเลย
คือนายอนุวัฒน์ศรีหมาดเป็นพ่อค้าปลาสดของอำเภอเหนือครองที่กระบี่เนี่ยครับ
รถกระบะพุ่งตรงมาครับก็เลนปกติแหละจากตัวเมืองกระบี่มุ่งหน้าไปยังอำเภอเหนือครอง
มีรถเนี่ยฮะ ขับมาแต่ว่านายอนุวัฒน์นั้นขับมาพร้อมกับทางสาวสิริพรเหมาะกิจ
ซึ่งเป็นภรรยานั่งด้านข้างคนขับแล้วก็มีลูกชายสองคนนั่งข้างหลังมา
พอมาถึงตรงเนี้ยนะฮะตรงที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่เป็นทางยูเทิร์นนะฮะ
บนถนนเพชรเกษมกระบี่หนองเหนือครองนะฮะขาออกจากเมืองกระบี่
ปรากฏว่ารถเก๋งคันสีแดงที่เห็นเนี่ยแหละครับมีนายเมษาสงเอียดขับมา
นายเมษาเป็นช่างซ่อมระบบโทรศัพท์เป็นชาวอำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี
เลี้ยวกลับรถแบบกระทันหันเลยอะฮะเขาก็เบรกไม่ทันสิ
ตอนแรกนึกว่าจะจอดก่อนไม่จอดมาถึงปุ๊บเลี้ยวเลย เลี้ยวเลย
พุ่งชนอย่างจังจนรถเก๋งสีแดงเนี่ยหมุนตกไปข้างทาง
แล้วก็แฟนสาวของนายเมษาก็บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ตำรวจก็ได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดอันนี้ก็จะมีการเชิญทั้งสองคนสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปจะกลับรถก็ต้องระวังนะ
ชะลอนิดนึงมองซ้ายมองขวาก่อนแล้วค่อยกลับนะครับ